วันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

คือเขาบอกว่าเป็นการที่จะเรียกขวัญแล้วก็กำลังใจสำหรับนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะชาวจีนมีการเชิญมาสักประมาณหมื่นคนนะคะ
มาเป็นศักดิ์ขีพยานค่ะบอกว่าเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงของประเทศไทยเนี่ย
มีการทุบสถิติโลกใหม่แล้วนะ
จากเดิมที่ดูไบเขาเคยทำไว้ปี ห้าเก้า
ล่าสุดของเราเยอะกว่าใหญ่กว่าใช้มะม่วงสักประมาณ หกพัน ลูกนะคะ
คือเราจะทำสถิติข้าวเหนียวมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ทีนี้ก็ต้องการให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเขามาทานกัน

เพื่อที่จะได้โปรโมทให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาเที่ยวไทยเยอะ
ติดใจรสชาติของข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวจีน

ที่เดินทางมาเที่ยวไทยเยอะที่สุดเลยนะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เกิดเรื่องเกิดราว

คุณผู้ชมสำหรับงานนี้นะคะก็เพื่อส่งเสริมแล้วก็ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย

ไลท์ของงานอย่างที่บอกไปก็คือข้าวเหนียวมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูคืออะไรคะ
ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนี่เป็นพันธุ์พื้นเมืองถ้าผมจำไม่ผิดรู้เสียของเชียงราย
เม็ดจะเล็กแล้วก็เรียวแล้วก็สวยพอหุงเป็นข้าวเหนียวมาแล้วเนี่ยสีจะขาว
สีจะขาวแล้วสวยจะเหนียวแต่ไม่เละ

ร่อยจะนิยมเอามาทำข้าวเหนียวมะม่วง
ครั้งนี้ใช้ถึง หนึ่งจุดห้า ตันนะคะ ใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ซึ่งอร่อยนะ ครับ
มะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยหกพันลูกพอทำเสร็จสิ้นปุ๊บน้ำหนักของข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าประเทศไทยเรานี่แหละมีข้าวเหนียวมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เป็นการทำลายสถิติข้าวเหนียวมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดที่ที่สุดในโลกของดูไบเมื่อปี ห้าเก้า นะ
อันนี้ก็คูณ หนึ่งพัน กิโลกรัมเข้าไปก็ ห้าพัน กิโลกรัม
โอ้โหถึงว่าเชิญนักท่องเที่ยวจีนมาเป็นหมื่น

จัดงานแถวนี่แหละแถวเมืองทองธานีมั้งรู้สึกใช่ไหม

ทีนี้พลเอกประวิทย์บอกว่าแหมเดี๋ยวชาติอื่นเขาจะน้อยใจ
ก็เลยฝากบอกไปนะฮะจริงแล้วทุกชาติเนี่ย
ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยถือว่าเป็นแขกสำคัญของประเทศ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนที่ถือว่าเป็นแขกสำคัญของประเทศไทย
ในปีปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาเที่ยวไทยเป็นจำนวนมาก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลตระหนักก็คือเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
เป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็มีความภาคภูมิใจ
ในวันนี้ที่ประเทศไทยได้ทำอะไรแบบนี้ก็คือเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ
ป้อมเป็นรองนายกที่ดูเรื่องการท่องเที่ยวด้วยนะฮะ
วันนี้ก็เลยมาเป็นประธานเปิดงานนะครับ
ก็มีการจัดเลี้ยงข้าวเหนียวมะม่วงนักท่องเที่ยวจีน
แล้วก็ยังมีอาหารไทยอีกสิบอย่างนะครับ
มีการแสดงระบำวีรชัยลิงนะโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
การแสดงของน้องปอยตรีชดาด้วยนะครับ
มีมิมิลีศิลปินชาวไทยที่ไปชนะการประกวดร้องเพลงที่จีนด้วย
คือเอาใจนักท่องเที่ยวจีนสุดฤทธิ์เลยวันนี้นะฮะ ค่ะ
จะได้เข้ามาเที่ยวบ้านเราเยอะ
แล้วก็ในงานเนี่ยช่วงหนึ่งก็มีการโหร้องชัยโย
ชัยโยสามครั้งนะคะเพื่อเป็นการเรียกขวัญแล้วก็กำลังใจ

เห็นแล้วก็หิว ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยนะ
ผมชอบทานข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมะม่วงน้ำดอกไม้นะ

เอาแบบที่เอาสักแบบ มันจะอมเปรี้ยว
เหลืองอมเปรี้ยวอันนี้อร่อยผมชอบ

พอฝ่ายข่าวน่าจะไล่ให้ไปลดน้ำหนักอีกนะ